ไปที่อำเภอพระประแดงจังหวัดสมุทรปราการนะคะ
กล้องวงจรปิดจับภาพได้ค่ะ

เป็นชายอายุสักประมาณยี่สิบถึงสามสิบเห็นไหมคะ
ปีนเข้ามาที่แฟลต์ตรงนี้แหละค่ะ
แล้วก็มางัดห้องของผู้ชายคนหนึ่ง
ซึ่งเป็นเจ้าของร้านขายข้าวมันไก่นะคะ

คือเขามีเช่าไว้สองห้องติดกันนะคะ
โอ้โหมือถือไปสามเครื่องแล้วก็เงินสดอีกนะคะ
แล้วดูสิก่อเหตุคือย่ามใจมากเลย
กล้องวงจรปิดจับภาพได้ชัดแบบนี้ค่ะ
ตำรวจตามตัวไม่น่ายากนะคะ
จุดเกิดเหตุก็คือบริเวณแฟลต์สูงสามชั้น
พื้นที่ตำบลบางครุอำเภอพระประแดงจังหวัดสมุทรปราการนะคะ
บันทึกภาพของคนร้ายได้นี่นี่ออกมาแล้ว

ก่อเหตุงัดห้องพักชั้นล่างสองห้อง
สักประมาณตีหนึ่งของคืนวันพุธที่ผ่านมาค่ะ
คนร้ายได้ทรัพย์สินไปหลายรายการนะคะ
มีเงินสดกว่า สองพัน บาทโทรศัพท์มือถืออีกสามเครื่อง
หลังก่อเหตุก็ขี่รถจักรยานยนต์หลบหนีไปเลยจ้ะ
ต่อมาตำรวจสพพระประแดงค่ะลงพื้นที่ไปตรวจสอบ
ไปพบของกลางนะของกลางเป็นหมวกแก๊ปสีเขียวหนึ่งใบตกอยู่
ค้อนขนาดเล็กประแจก็เลยเก็บไว้เป็นหลักฐานค่ะ
ทีนี้เรามีโอกาสไปนี่จังหวะที่ขนของออกมาแล้วนะ
คุณเชื่อไหมว่าเจ้าของห้องเขาก็เดินสวนกับไอ้พวกนี้
แต่เขาไม่รู้ว่าที่มันหอบฮิ้วมาคือของในห้องเขา
ผู้เสียหายก็คือคุณวรวิทย์หวังรวมกลางพ่อค้าขายข้าวมันไก่
ผู้เสียหายบอกว่าพักอาศัยอยู่กับภรรยาที่แฟลต์แห่งนี้มานานหลายปีแล้ว
เขาเปิดร้านขายข้าวมันไก่ในซอยสุขสวรรค์เจ็ดสิบ
โดยขายตั้งแต่ช่วงห้าทุ่มถึงตีห้า
แต่เมื่อคืนวันที่เกิดเหตุเนี่ยเขาขับรถกระบะกลับมาที่แฟลต์นี่แหละ
แล้วพบว่ามีมอเตอร์ไซค์จอดขวางทางอยู่บริเวณลานจอดรถ

เพื่อให้เจ้าของมอเตอร์ไซค์มาขี่มอเตอร์ไซค์ออกไป
สักพักหนึ่งเห็นกลุ่มวัยรุ่นเดินถือของออกมา
แล้วก็ขี่มอเตอร์ไซคันนั้นออกไปค่ะ

ก็เลยขับรถกระบะของตัวเองไปจอดที่ลานจอดรถ
พอเดินเข้าไปที่ห้องพักเท่านั้นแหละค่ะ
ตกใจพังงะเลยอะเพราะว่า ห้องของตัวเองนี่แหละที่ถูกงัด
พอไปดูนะคะพบว่าข้าวของถูกลื้อกระจัดกระจาย
ห้องที่อยู่ติดกันก็ถูกคนร้ายบุกไปงัดเช่นเดียวกัน
สุดท้ายตัดสินใจเอาคลิปนี้ไปแจ้งความไว้ที่สภ.พระประแดงค่ะ